แต่ว่าพิษจากโควิดสิบเก้าเนี่ยโอ้โหส่งผลกระทบเป็นวงกว้างเลยนะ
เหนือเรื่องสุขภาพงานแต่งงานเลื่อนไปแล้ว
งานในวงการบันเทิงก็แคนเซิลกันเพียบเลยคุณผู้ชม
หนึ่งในนางเอกสาวที่โดนผลกระทบนี้ด้วยค่ะ
น้องแน็ตอันนิพรจ้าโดนยกเลิกคิวงานไปสิบห้างาน

คร่าวนะสูญเสียรายได้ไปเกือบแสนบาทนะคะ
ซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าจริงก็เข้าใจสภาวะเหตุการณ์บ้านเมือง

เพราะว่าส่วนตัวก็ขอยึดในเรื่องของสุขภาพเป็นหลักดีกว่าค่ะ
โอ้โฮ
ก็โดนเหมือนกันก็คือโชว์ยกทั้งหมดค่ะ

จริงก็ประมาณก็เฉียดแสนก็ได้ค่ะ
ก็ประมาณแบบก็แบบเป็นแสนอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันก็ไม่ได้เสียดายขนาดนั้นเพราะว่าแบบ
คือช่วงนี้หนูเสพข่าวเกี่ยวกับแบบ

มันยิ่งเห็นว่าแบบมันระบาดเยอะมากก็ป้องกันไว้ดีกว่าค่ะ
ว่าสุขภาพต่อให้เรามีเงินเป็นแสนมันก็ซื้อไม่ได้
เออก็แบบดีกว่า save ตัวเองอะไรอย่างนี้
อันนี้ถูกนะสุขภาพสำคัญกว่า

เพราะฉะนั้นแล้วช่วงนี้อยากให้ทุกคนใส่ใจดูแลสุขภาพกันเยอะ
อะไรที่ไม่จำเป็นก็ลดละกันไปก่อน

บางกองเนี่ยห้ามเลยนะ
อย่างกองที่น้องยายาถ่ายละครอยู่ตอนนี้
มีคนนึงนะคะที่ไปประเทศญี่ปุ่นมา

จริงก็คือต้องรับผิดชอบตัวเองและรับผิดชอบผู้อื่นด้วยเนาะ

ก็กักตัวอยู่ที่บ้านก่อนสิบสี่วันก็แล้วกันนะจ๊ะ